มันอยู่ที่ใจ

องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้

กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

เวลาของกำลังใจแล้วก็สิ่งดี
งามนะครับตัวอย่างที่ดีของเยาวชน

นักสู้ชีวิตของเราตอนนี้เป็นเยาวชน
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ

เด็กมาดูตัวอย่างที่ดีในรายการของเราได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราเป็นตอนพิเศษนะครับ
ในชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
เป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วค่ะ
แต่ว่าความกระตันยูแจ๋วคุณธรรมเยี่ยมค่ะ

เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
คนนี้จิ๋วแต่แจ๋วจริง
ชอบครอบครัวนี้เพราะว่ามีความสืบทอดกันมาตั้งแต่คุณทวด
มีนักสู้ชีวิตไม่กี่คนแล้วครับที่จะสามารถทำตามฝันได้นะครับ
ก็คือต้องการเท่าไหร่แล้วทำได้จริงโดยที่ยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลย

คุณป่าค่ะยังไม่เคยมีนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วคนไหนทำร้านแตกมาก่อน

เราไปชมภาพชีวิตของเด็กน้อยคนนี้กันอีกครั้งหนึ่งเลยครับเชิญครับ
หนูชื่อเด็กหญิงอัศนา นามสกุลหอมบุตร
ชื่อเล่นชื่อดาว อายุ สิบเอ็ด ปี

อยู่โรงเรียนวัดวชิราลงกรวราราม

มี สามสิบเอ็ด ห้องอยู่กับทวดสองคนค่ะ

ทวดหนูชื่อนางเกิดหอมบุตรอายุแปดสิบปีค่ะ
หัวเข่าทวดหนูเดินไม่ค่อยได้ค่ะ
เพราะว่าเขาปวดหัวเข่าค่ะ
พ่อกับแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่หนูอายุสองขวบค่ะ

เลิกกันก็เลยต้องแยกกับน้องค่ะ

แต่ส่วน หนูมาอยู่กับแม่ค่ะ
แม่เลยเอามาฝากเลี้ยงไว้กับทวดค่ะ
หนูไม่ได้เจอน้องของหนูมาสี่ปีแล้วค่ะ

ถ้าพี่โตขึ้นพี่จะไปหาน้องนะ
กิจวัตรประจำวันของหนูคือตื่นหกโมงเช้าค่ะ

พอกินข้าวเสร็จก็ล้างถ้วยล้างจาน

น้องดาวเป็นเด็กคล่องแคล่วว่องวัย
ทวดชอบใช้เขาไปซื้อของที่ตลาดนัด
แล้วแม่ค้าก็เห็นว่าเป็นเด็กมั้ง

หนูอยากมารายการนี้เนื่องจากว่า

เวลาทวดให้ใช้หนูไปซื้อของ

ทำยังไงถึงเป็นแค่ความดันอย่างเดียวแปดสิบแล้ว

ก็ลำบากแล้วถ้าไม่อยู่
ทั้งคิดถึงทั้งจะร้องไห้คนเดียวเนี่ย
บางทีเขามาอยู่กับแม่เขาคืนนึง

มาแต่อ่อนแต่ออดเกิดอย่างนั้นเนี่ย
ถ้าวันหนึ่งไม่ได้อยู่กับทวดแล้วอยู่ได้ไหม

ที่มารายการของเราวันนี้ก็มาเพื่อทวดเลยใช่ไหม

อยากให้ทวดเป็นยังไงอยากให้ทวดสบายเหรอ?

หนูมาในรายการหนูอยากให้ทวดสบาย

กี่เพลงอะได้แสนอะ
หกเพลงถ้าร้องหกเพลงได้แสนนึงครับ

พบกับน้องดาวครับ เด็กหญิงผู้ต่อสู้กับความอ้างว้าง
ขอทำทุกอย่างเพื่อรอยยิ้มของทวดเชิญครับน้องดาว
นี่คือโฉมหน้าคนเก่งของเรานะครับนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วนะฮะ
สวัสดีทางบ้านก่อนสวัสดีหรือยัง อ่านี่นะฮะ
ดาวคะวันนี้เหมือนเดิมไหมมากับใครบ้าง
มากับคุณทวดแล้วก็คุณตาค่ะ คุณทวดชื่ออะไรคะ
คุณทวดเกิดค่ะ คุณตายูนค่ะ แล้วคุณตาล่ะ
สวัสดีคุณทวดเกิดและคุณตายูนด้วยค่ะ สวัสดีครับ
คุณยายคุณยายเข้าวัดเนอะฟังพระฟังธรรมนะคุณยาย
ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามวาระโลกวันใดวันหนึ่ง
หมุนของโลกมาถึงวาระของเรา

ห่วงยังไงบ้างคะคุณยายทวดกลัวอะไรมั่ง
ถ้ากูตายไปนี่มันจะอยู่กับใครแล้วมันจะไปยังไง
กลัวมันเลี่ยหลาดไปทั่วอะไรทั่วแล้วเด็กสมัยนี้อีกด้วย
เห็นไหมล่ะออกข่าวยามายาบ้าอะไรเยอะแยะเลยนะ
พอถึงโรงเรียนเลิกเราก็จะเง้อดู
เออเมื่อไรจะมาเมื่อไรจะมากับ นู่นเขามานู่นถึงสบายใจ

มันจะรู้หรือเปล่าว่าเราห่วงมันนี่ว่ะ

เวลาเลิกเรียนเสร็จปุ๊บหลังจากทำกิจกรรมเสร็จปุ๊บรีบกลับบ้านไหม

ช่วงนี้แหละเป็นช่วงฟูมฟักโตไปกว่านี้ก็ต้องฟูมฟักกันกว่านี้อีก
และที่สำคัญดาวจะต้องไม่ลืมเรื่องราวพวกนี้พอโตขึ้นมีเพื่อนเยอะขึ้น
อย่าให้อะไรมันมาเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปได้
เกาะวิถีชีวิตที่อยู่กับยายทวดอยู่กับคุณตาอยู่กับคุณแม่และเชื่อฟังผู้ใหญ่
เป๊กว่ามันน่าจะดีนะคะอย่าลืมอย่าละทิ้งความดีโอเค โอเค ค่ะ

และนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรากำลังจะทำความดีของเราคือการร้องเพลง
เพื่อเอาเงินไปเป็นทุนการศึกษาและไปซื้อจักรยานไฟฟ้าให้ยายทวดไปวัดกับเราได้
นะครับก็เรียนคุณผู้ชมนะครับน้องดาวนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราต้องการหกหมื่นบาท
ตัวช่วยก็ยังเหลืออยู่ครบเลยนะครับสามตัวช่วยวันนี้จะมาเริ่มแข่งขันกันต่อ
มาถึงเพลงที่ห้าครับ เพลงนี้มูลค่า แปดหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
ตัวช่วยเลยครับ
เป็นเพลงเร็วมาก

ร้องได้แต่ร้องไม่ค่อยชัดค่ะ หมายความว่ายังไงร้องไม่ค่อยชัด คือ บางคำก็ร้องร้องแบบ
เหมือนเหมือนหนูร้องไม่เต็มเสียงอะค่ะ ร้องไม่เต็มเสียง

ถ้าร้องถูกคำแต่ร้องไม่เต็มเสียงก็ไม่เป็นไร

มันเป็นเพลงเร็วมันเป็นเพลงแบบคำเยอะ

เพราะตอนนี้เลยเป้ามาแล้วที่ต้องการ
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยลองใช้ดูสักตัวไหม

โทรหาคนรู้จักหรือได้ฟังเพลงแบบต้นฉบับสักท่อนนึงอะไรแบบนี้
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้ถ้าร้องได้ แปดหมื่นบาทนะครับ
แต่ถ้าหยุดก็รับหกหมื่นบาทตามเป้าที่ต้องการ
ตัวช่วยยังเหลืออยู่ครบสามตัวช่วย
ร้องผิดเมื่อไหร่ก็ถูกหักเงินออกครึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทน้องดาวครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตัวช่วยล่ะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

เพลงนี้แหละครับดาวใช้หรือไม่ใช้ครับ
ขอเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงใช้ตัวช่วยในเพลงนี้
เพราะว่าหนูร้องผิดค่ะ
เพราะว่าหนูไม่มั่นใจตอนที่ทวนหนูคิดว่าหนูร้องผิดใช่ไหม
ดีแล้วค่ะเก่งมากมีความรอบครอบ
ดาวอยากได้ตัวช่วยอะไรมากที่สุด
เพลงเก่งเหรอข้ามเหรอ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ เท่านั้น ค่ะ
นี่มักน้อยด้วย

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกมีสิทธิ์เลือกได้สามแผ่น
น้องดาวครับแผ่นแรกแผ่นไหนครับ

หมายเลขหนึ่งครับ
แผ่นที่หนึ่งก็คือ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
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ ลุยค่ะ
น้องฮักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำ
และเป็นหยังคนที่บอกว่าฮักกันมันคือสร้างใจดำกะทำใจน้องคัก
เลิกกันไปบ่เท่าไรก็มีไม่น้องเลี้ยวเห็นยามใดมันต่ำใจตักตัง
แล้วเหลืออีหยังน้องสิยอมจมปรักใช้ชีวิตโสดให้มันคักๆโลดแล้ว
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี
สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจ ของจั่งซี้หาอยู่ไสก็มี
ตั้งแต่มือที่อ้ายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี
ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ยบ่งึดจากมิด
มื้อที่เขาทิ่มปะบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจดวงนี้มันจืดแล้ว
เชิญไปหาคนใหม่น้องบ่ได้อยากเป็นควายสิไปใส่ทางใดก็ไป
บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้อง ให้อ้ายกลับคืนไปซะไป
บ่อยากเว้ากับคนใจหลายคนบ่จริงใจ มันเสียเวลา
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี
สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจ ของจังสีหาอยู่ใสก็มี
ตั้งแต่มือที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี
ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ยบ่งึดจากเม็ด ออกซิเจนออกซิเจน ไปก่อน คุยคุยไปก่อนเออเดี๋ยวขอออกซิเจนขอ
ถ้าจะขอให้คุณทวดไม่ต้องให้ไม่หอมสักนิด
คุณทวด มันอยู่ที่ใจ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องดาวร้อง